เริ่มกันที่เรื่องสะอึกก่อนเลยคุณผู้ชมนายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศครับท่านเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญโรคและระบบประสาทและสมองคณะแพทย์มอเชียงใหม่โพสต์เตือนผ่านเพจสาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์ว่ามีคนไข้ที่มีอาการสะอึกไม่หายต่อเนื่องเป็นสัปดาห์แต่ไม่มีอาการอย่างอื่นหมอเนี่ยได้เอ็กซเรย์ปอดไปเจอชิ้นเนื้องอกคุณผู้ชมฮะพอส่งตรวจ พบว่าเป็นมะเร็งปอดนะครับ
คุณหมอเตือนว่าการสะอึกแม้จะเป็นอาการธรรมดาเนี่ยแต่อาแต่ถ้าหากสะอึกเกินหนึ่งวันควรปรึกษาหมอเพราะอาจเป็นสาเหตุรุนแรงได้มีตั้งแต่อาจจะเป็นเนื้องอกปอดโรคปอดบวมปอดเป็นฝีฝีในตับตับอักเสบเป็นก้อนในตับและโรคสมองครับ ดังนั้นเนี่ยต้องคอยสังเกตอาการของตนเองเลยนะอย่าไว้วางใจคุณผู้ชมฮะถ้าหากมีอาการปกติสะอึกนานๆไปปรึกษาหมอจะดีกว่า

สตางค์ต่อหน่วยครับทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่อัตรา ห้าบาท
สตางค์ต่อหน่วยครับ ปัจจัยที่ทำให้ต้องปรับค่า เอฟ ที เนี่ยเพราะว่าต้นทุนค่าเชื้อเพ
ลิงนำเข้ามาทดแทนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมีราคาสูงขึ้นนั่นเองครับ
ส่วนอากาศหนาวเย็นคุณผู้ชมฮะมันจะยังอยู่กับเราต่อไปนะ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้
อากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน
จากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจากจีน
อุณหภูมิจะลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียสบริเวณพื้นราบ
อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
ส่วนยอดภูยอดดอยนี่ยิ่งหนาวเลยคุณผู้ชม
หนาวจัดไปจนถึงขั้นมีน้ำค้างแข็งอุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาเซลเซียสครับ
ภาคกลางตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศา
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา
ส่วนภาคใต้ยังมีฝนครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ดังนั้นประชาชนควรติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างสม่ำเสมอนะครับ